คุณข่าวนี้ต้องดูแล้วต้องตามนะ ไปเจอศพผู้ชายถูกเผานั่งยาง
คุณผู้ชมนี่ฮะสยองเดี๋ยวเล่าให้ฟังจะสยองกว่านี้อีก
ค่ะ ตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะจะหาคนร้ายนะ
เหตุเกิดที่ถนนในสวนลำไยครับบ้านจักรคำพิมุกหมู่เจ็ด
ตะบนต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ตำรวจสภเมืองลำพูนมาเพียบเลย
เห็นไหมน่ะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะว่าเพิ่งเจอกระดูกศพใหม่ใหม่เลย
เผาใหม่ใหม่เลยนอนหงายอยู่ดำเป็นต่อตะโกเอาอวัยวะภายในยังไหม้ไม่หมด
ผมผมบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะจะได้ไม่ไม่ตกใจ
สภาพศพเนี่ยเหลือแต่หัวกระโหลกสีขาวครับคิดว่าผู้ตายต้องเป็นผู้ชาย
แล้วเอาอะไรเผาอะมี เศษไม้มี เศษยางรถยนต์ครับคุณผู้ชม อืม อ้าว อืม
นอกจากนั้นยังพบร่องรอยของการลากศพจากริมถนนเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรด้วยนะฮะ
และที่บริเวณกระท่อมข้างบ่อปลาพบรอยหยดเลือดด้วยนะ
ห่างจากกระท่อมไปอีกสองร้อยเมตรไปเจอร่องรอยของการเอาอะไรสักอย่างมาทิ้งที่บริเวณสระน้ำ
เจ้าหน้าที่ประสานนักประดาน้ำนะไปงมเจออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
นี่ฮะพี่เขางมเจออะไรรู้ไหม เจออะไรคะ?
เนี่ยครับคันนี้ฮะ ต่อมาในเกรดฮิลันรัฐอายุห้าสิบเก้าปี
มาดูที่เกิดเหตุบอกโอ้ยนี่มอเตอร์ไซค์ลูกผมนี่

แม่ของวุฒิไกรบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะหายไป
นะแม่ได้ยินนะแม่ได้ยินนะลูกแม่เนี่ยรับโทรศัพท์ แล้วมาเจอเป็นศพนี่แหละ
โทรหากัน แล้วเปิ้นก็ออกไปเองค่ะ อ๋อมีคนโทรหาแม่ แต่มีคนโทรหาน้องเปิ่น แล้วก็ออกไป เออ

ก้มอู้อย่างนี้ถามก้มปลาก้มหน้า อืม

เห็นไฟวับอยู่
น่าจะเป็นกองไฟนี้หรือเปล่าตอนตีหนึ่งอะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเมื่อเย็นที่ผ่านมานี่เอง

อยู่ที่ตะบนต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ห่างจากจุดเกิดเหตุมากิโลเดียว๑กิโลเมตร
ในบ้านเจอญาติของผู้ตายครับนะฮะ
พ่อกับแม่ไปให้การกับตำรวจไง
ตรวจสอบจากภาพวงจรปิดนะ
ของร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียงบ้านของผู้ตายนี่นี่ฮะ
ฮะผ่านฟับไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
รถของผู้เสียชีวิตผู้ตายเนี่ยสามทุ่มครับคุณผู้ชม

ออกจากบ้านเพียงลำพังสอดคล้องกับคำให้การของคุณพ่อคุณแม่
นายชายชาญแม่นมั่นอายุสี่สิบสี่ปี
คนที่ขับรถแบ็คโฮเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เขาถูกจ้างให้มานะครับกลบหน้าดิน
ช่วงพักเที่ยงก็ขี่รถผ่านถนนจุดเกิดเหตุ

เห็นอะไรขาวว่าเห็นอะไรขาวว่าเข้าไปดูเฮ้ยกระโหลกคนอะ

โอ้โหมันเป็นร่างคนถูกเผานี่
ล่าสุดนะครับหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองลำพูนนะฮะนำตัวเพื่อนของผู้ตายและเจ้าของกระท่อมจุดที่พบคราบเลือดมา
สอบถามเบื้องต้นเจ้าของกระท่อมเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นจุดที่พบคราบเลือดบอกสั้นๆบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่
เรียกมาสอบถามในฐานะเจ้าของที่ดินนะ
โดยตอนนั้นช่วงที่มีการพบศพเนี่ย

แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้เจอผู้ตายหรอกนะ
รู้จักว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านแค่นั้นนะ

ก่อนเกิดเหตุนี้เราเราได้ไปเจอกับผู้ตรงผู้ตาย

แล้วรู้จักกับผู้ตายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ

ก็คือโดยทั่วไปไม่ได้สนิทสนมอะไรมากมาย
ลากไปไหมอะเพราะว่าเห็นมีร่องรอยลากไปตั้งแต่นั้นมา อ๋อแต่ ถ้าการเงินการทองนี่ถ้าจะมีอยู่แต่ผมไม่ได้รู้กับแกนะ
มันน่าจะมีนะครับ เคยเล่าให้ฟัง เคยเล่าให้ฟังนะครับ แกแกจะสนิทกับผมอะไอ้กับอ้ายคนนึงอะนักกว่าผมท่าน
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแล้วนี่ก็คือเพื่อนนะเป็นเพื่อนของตัวนายวุฒิไกรอะ
เขาเป็นคนที่โทรศัพท์หานายวุฒิไกรเป็นคนสุดท้ายด้วยนะคะ
แล้วก็ยอมรับนะว่าเป็นคนโทรศัพท์ไปหาผู้ตายตอนประมาณสามทุ่มจริง
แต่จะชวนกันไปกินเหล้าพอโทรไปหาเนี่ย
ตัวผู้ตายเนี่ยบอกว่านั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
ก็เลยบอกว่าอะถ้างั้นไม่ไปหาแล้วนะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเองก็ยังทำงานอยู่ที่สวนค่ะ
โทรโทรอู้กันเรื่องอย่างไรครับตอนนั้น เรื่องกินเหล้านะ เพราะว่าผมเคยแซวมันเล่นอะว่าถ้าพ่นยา กินเหล้า
รับจ้างอย่างไม่ได้เลี้ยงเหล้าสักคนเนอะเลี้ยงเหล้าหน้าอย่างเงี้ย ครับ
แล้วคนตายเป็นต่อว่าจะได้หรอ อ่าครับแล้วตอนหลัง

บ้านมัน อ๋อ มันซื้อมากินที่หน้าบ้านมันแล้วก็ผมหันมันแล้ว แล้วผมเลยโทรหามันบอกว่าผมไม่ได้ไปเลย ผมได้ไปกินเลย ครับ อ๋อ ผมมีการที่อย่างที่สวนอยู่ ทีนี้ค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงค่ำที่
ผ่านมานะคะตำรวจก็นำตัวอดีตดาบตำรวจนะคะซึ่งเป็นเจ้าของส
วนเนี่ยมาสอบสวนนะแล้วก็มีการขอหมายสารไปค้นบ้านที่
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลต้นธงอำเภอเมืองจัง
ลำพูนเบื้องต้นเจ้าตัวให้การปฏิเสธนะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเชิญตัวผู้ต้องสงสัย
ไปชี้รถกระบะของเจ้าตัวที่ใช้ขับมาโรงพักเนี่ยทีม
พยายามสอบถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกับการตายของตัว

บอกแบบนี้ยอมรับยอมรับว่าตัวเองมีที่ดินอยู่ตรงกระท่อมจริง
แต่ตัวเองอะจะดูแลในส่วนของบ่อเลี้ยงปลาใกล้ๆกับกระท่อม ซึ่งมันไม่ใช่ส่วนที่
เป็นที่เขาไปเจอจักรยานยนต์ที่มันอยู่ในสระมันคนละส่วนกันเมื่อวานตอนเช้าเนี่ย
เขาก็ไปเลี้ยงบ่อนะคะไปที่บ่อเลี้ยงปลาเพื่อเอาอาหารไปให้ปลาตามปกติ
ก็ไม่ได้เจอผู้ตายนะแล้วไม่ได้มีการติดต่อกับผู้ตายมานานแล้วด้วย
ก่อนจะถูกเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจับตัวขึ้นรถไปตรวจค้นบ้านตามหมายค้นนะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือไม่อนุญาตให้สื่อเนี่ยตามไปเก็บภาพเดี๋ยวก็น่าจะได้รู้ละค่ะ